เฮดโค้ชคนใหม่ของช้างศึกทีมชาติไทยนะคะก็ออกมาบอกว่าปัญหาของทีมชาติไทยนะตอนนี้ก็คือเรื่องของการจบสกอร์ค่ะ
ส่วนการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกที่จะมีขึ้นช่วงต้นเดือนหน้านะคะก็จะไม่มีการเลื่อนการแข่งขันไทยลีก
เพื่อให้มีระยะเวลาในการเก็บตัวเพิ่มค่ะความเคลื่อนไหวของทีมชาติไทยนะคะที่เตรียมลุยศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกรอบที่สองกลุ่ม จี
หลังจากที่อากิระนิชิโนค่ะเฮดโค้ชชาวญี่ปุ่นเข้ามารับงานทำทีมอย่างเต็มตัวนะคะ
โดยอากิระนิชิโนะได้เปิดเผยกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถึงประเด็นเรื่องของการจบสกอร์ค่ะที่ปัจจุบันทีมชาติไทยอาจจะยังมีปัญหาในเรื่องนี้นะคะที่ไม่สามารถหาผู้เล่นในตำแหน่งกองหน้าที่เหมาะสมได้
ซึ่งกุนซือวัย หกสิบสี่ ปีก็บอกนะคะว่าปัจจุบันเนี่ยไม่ใช่แค่ประเทศไทยเท่านั้นที่ประสบปัญหานี้แต่เชื่อว่าชาติจากเอเชียเกือบทุกชาติแม้กระทั่งทีมชาติญี่ปุ่นเองก็มีปัญหานี้เหมือนกันค่ะทั้งนี้เนื่องมาจากว่าลีกในของเอเชียนะคะแต่ละสโมสรมักจะใช้กองหน้าชาวต่างชาติเป็นแกนหลักในทีม
แต่อย่างไรก็ตามนะคะหลังจากเข้ามาทำหน้าที่เป็นเฮดโค้ชทีมชาติ

เตรียมที่จะเก็บตัวในวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคมนะคะเพื่อเตรียมทีมก่อนที่จะเจอกับเวียดนามวันที่ ห้า กันยายนค่ะ
เลขาธิการสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
ในวันที่ ยี่สิบสี่ และ ยี่สิบห้า สิงหาคมนี้ออกไป

เนื่องจากว่าถ้าหากเลื่อนออกไปจริงนะคะจะทำให้โปรแกรมไทยลีกหลังจากนี้แน่นขึ้นมาก
และก็จะไปส่งผลกระทบถึงการเตรียมทีมชาติในช่วงเวลาอื่นๆค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นช่วงในเดือนตุลาคมนะคะที่ยังมีเกมคัดฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกอีกหนึ่งเกม
และในเดือนพฤศจิกายนค่ะที่จะต้องปิดฤดูกาลให้ทันการแข่งขันซีเกม สองพันสิบ
รวมถึงฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกเกมที่สี่และเกมที่ห้าของทีมชาติไทยด้วยค่ะ
ดังนั้นสิ่งที่จะทำได้นะตอนนี้นะคะก็คือทางสมาคมค่ะก็จะขอความร่วมมือไปยังสโมสร
ให้ปล่อยนักเตะให้มาติดทีมชาตินะคะหลังจากจบเกมลีกนัดดังกล่าวทันที
เพื่อให้เป็นไปตามแผนที่อาเกียระนิชิโนได้วางเอาไว้ค่ะ
โดยฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนะคะโซนเอเชียรอบที่สองหรือว่ารอบสี่สิบทีมสุดท้าย
ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายทอดสดให้ได้ชมกันทั้งหมด แปด นัดด้วยกันที่ทีมชาติไทยลงแข่งนะคะ
เริ่มเกมแรก ห้า กันยายนนี้นะคะเปิดบ้านเจอกับเวียดนาม
จนถึงเกมนัดสุดท้ายค่ะวันที่เก้ามิถุนายนปีหน้าเปิดบ้านเจอกับมาเลเซียค่ะ